ข้างหลังนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกือบจะเกิดเป็นเหตุสลดใจ
อยู่ดีคุณยายท่านหนึ่งคุณยายแกพิการ

กว่าจะเดินได้แกปรากฏว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบาดเจ็บสาหัสครับ
โอ้โหเมื่อกี้แล้วแย่งปาดจะมารับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปแนบเลย
เลยแท็กซี่หายไปเลย เห็นชัดหรือยัง โอ้โห
ก็คือคุณยายเนี่ยก็กำลังจะเดินทางกำลังจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าจะข้ามด้วยตัวเองเนี่ยข้ามไม่ได้
ทุกวันคุณยายต้องมาโบกรถตรงนี้
กรถเพื่อให้แท็กซี่กลับรถแล้วไปส่งคุณยายฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะ
เดินสง้อสงแงะแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น
เกือบจะตีห้าของ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาที่ผ่านมานี้เอง
นี่คือเอกชัยยี่สิบสองซอยเอกชัยยี่สิบสองบางขุนเทียนครับ
คุณยายเนี่ยคือชื่อว่ายายพร
ยายพรวันธนีอุไรวันยายพรอายุหกสิบแปดปี
เหตุร้ายครั้งนี้อย่างที่บอกไว้คือ
คุณยายกำลังจะโบกรถแท็กซี่แท็กซี่เห็นคุณยายแต่ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์
ดังนั้นแท็กซี่เห็นคุณยายปาดซ้ายกำลังจะเข้ามารับคุณยาย
แต่มอเตอร์ไซค์เขากำลังมาทางตรงพอเจอแท็กซี่ปาดซ้ายมา
เตอร์ไซค์ก็เสียหลักเลยฮะเสียหลักไปกระแทกกับขอบถนนก่อน
แล้วจากนั้นมอเตอร์ไซค์ไปชนคุณยายตัวปิวสามร้อยหกสิบองศา
ปิวแล้วหัวกระแทกพื้นเลยนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณยายเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นสมองบวมถึงขั้นตาป่งตาปูดไปหมดเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้สถานสะเทือนหัวใจเพราะว่าอยู่ดี
คุณยายจะมาโดนแบบนี้ได้ไงแล้วดูแท็กซี่แท็กซี่พุ่งหนีไปแล้วฮะ
คุณยายเป็นใครมาจากไหนต้องไปถามป้าป้อมป้าป้อมเนี่ยเป็นผู้กว้างขวาง ย่านซอยเอกชัย
สิบสอง ไม่ใช่มาเฟียนะป้าป้อมเนี่ยเป็นคนที่ถามใครก็รู้จักหมดแหละย่านนี้
ป้อมบอกว่านี่คือยายพรอย่างที่บอกไว้
เมื่อก่อนนี้ยายพรแกทำมาหากินได้ปกติ

พอแกเริ่มป่วยเป็นอมภาษณครึ่งซีก

แล้วทำงานอะไรอะทำงานต่อเนื่องไม่ได้แล้ว
สุดท้ายยายพรแกก็ต้องมาเป็นขอทาน

อยู่ตรงไหนขวามือมองไม่เห็นหรอก
อยู่ฝั่งตรงข้ามฮะขวามือของท่านผู้ชม

แต่แกจะเดินข้ามถนนเองไม่ได้
เพราะการก้าวเท้าก้าวเดินของคุณยายพรเนี่ย

แล้วกลับรถไปส่งอีกฝั่งหนึ่ง

แล้วไปนั่งปุ๊บเพื่อที่จะขอทาน
นั่นคืออาชีพยายพรทุกวันนี้ยายพรเนี่ย

แต่สุดท้ายพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

คนดังก็แห่ให้การช่วยเหลือปรากฏมีหนึ่งในนั้น
คือพี่เบ้นเบ้นอาปาเช่

เบนท์อปาเช่กับอาม่าได้ไหม นี่แหละฮะ จำได้

อาปาเช่บอกแล้วพี่เบ้นมาช่วยทำไม

พอทราบข่าวก็รีบมาให้การช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้ว

เขาชนก็จริงแล้วเขาก็ไม่ได้หนีเขาก็รับผิดชอบ
แต่เนื่องจากพรบของมอเตอร์ไซค์

นำส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด

พี่เบ้นแกก็เลยมาช่วยนะครับอาการเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง

อาการของยายพรเนี่ยยังอยู่ในขั้น
เลือดออกในสมองปรากฏว่าคล้าย
จะเป็นเลือดคั่งในสมองด้วย
ก ตาเนี่ยบวมไปหมดแล้ว แต่หลังจากนั้นมาใช้เวลาอยู่นานพอสมควร คุณยายเริ่มมีปฏิกิริยาโต้ตอบได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ คุณพยาบาลก็เดินออกมากระซิบ

ย้อนมาดูคลิปอีกทีชาวเน็ตถามใหม่

ว่ามอเตอร์ไซค์เขาขี่มาทางตรง

เขาอยู่เลนปกติซ้ายสุดคือขับช้าหรือขับเร็ว

ดังนั้นมันก็เลยเป็นการเบียดมอเตอร์ไซค์
และที่สำคัญคือมอเตอร์ไซค์ตัวแกก็เจ็บนะ
เจ็บแต่แกก็ยังให้การช่วยเหลือคุณยายพรด้วย

พี่มอเตอร์ไซค์แกไปแจ้งความไว้แล้ว

พี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหักไม่ให้ชนคุณยายด้วย

แต่มอเตอร์ไซค์ด้วยแรงกระแทก

เออมันบังคับไม่ได้มันเลยไปชนคุณยาย
แล้วเหตุการณ์นี้ร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดียกันบ้างนะฮะ

ก็ยังหายศีรษะไปอีกต่างหากฮะ
อืม ไม่น่าจะยากนะ